ชาวบ้านเขาออกไปขุดกบเขียดในหนองน้ำแห้ง

หลอนกันไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันยังทำงานได้ไหม
แล้วเกิดใครไม่รู้เนี่ยเอาไปดึงเอาไปผ่าเอาไปเหยียบอะไรเข้าเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบ้านสังแก่เจ็ดคนค่ะเขาออกขุดดินที่แตกระแหงในคลองน้ำบ้านโนนแดง
ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ตั้งใจจะไปหากบหาเขียดกัน
นายศรีเจริญเจือจันทร์ค่ะขุดไปขุดมาเอ๊ะไอ้นี่มันอะไรนะ
ทำไมมันดูเป็นลักษณะเป็นวัตถุกลมก็หยิบมาแล้วก็แกะดินที่มันพอกอยู่
ตกใจแทบจะโยนออกไปไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยคือระเบิดลูกเกลี้ยง
แล้วพอเขารู้ว่ามันคือระเบิดปุ๊บคุณรู้ไหมเขาทำยังไงตะโกนบอกเพื่อน
ระเบิดทำยังไงล่ะ ทุกคนแตกฮือเลยค่ะจะกบจะเขียดอะไรไปไม่หาแล้วไม่ขุดอะไรทั้งสิ้น ก็หลบดิ
ดีดตัวเองออกจากพื้นที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบไปแจ้งกำนันให้ทราบ
ซึ่งกำนันก็ไปแจ้งตำรวจต่อนะคะตำรวจโรงพักศรีขอรภูมิและเจ้าหน้าที่
อนุภาพนะคุณร้ายแรงระยะสิบห้าเมตรค่ะดูจากลักษณะแล้วยังใหม่อยู่เลย
เพราะมันไม่มีสนิมคาดว่าน่าจะถูกทิ้งไว้ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเพื่อรอการทำลายทิ้งนะคะตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่น
ระแวกพื้นที่นี่แหละนำมาทิ้งเอาไว้เพราะว่ากลัวความผิด